เราก็ได้เห็นน้ำใจมากมายเลยนะคะ
หลั่งไหลให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงนี้นะคะ

อย่างเช่นคนนี้เลยค่ะพี่นีโนเมธานีนะคะ

จำนวน สี่ร้อย ชุดนะคะไปบริจาคที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
โดยเร็วนี้ค่ะพี่นีโน่ยังเตรียมโครงการทำเพื่อคุณหมออีกด้วยนะ
เพราะเห็นใจบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ

เพราะหมอทั้งประเทศเนี่ยพี่นีโน่บอกว่ามีแค่สามหมื่นคนเท่านั้นนะ

ถึงตอนนั้นคงวิกฤตแน่
แล้วก็ย้ำว่าสถานการณ์ขณะนี้นะคือสงครามโรค
โรคที่แปลว่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะที่แท้จริง
ทุกคนต้องช่วยกันโดยด่วนเลยค่ะ

อยากให้กำลังใจมากสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคน
ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้มีกำลังใจสู้
เตือนนะครับผมบอกก่อนนะหมอไทยมีอยู่สามหมื่นกว่าคน
รองรับกับประชากรหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย
ถ้าติดกันหมด ไม่มีใครดูนะครับ
เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือการป้องกันตัวเอง

ทำให้เป็นนิสัยคนไทยเราจะได้มีระเบียบกัน
มีวินัยกันช่วยชาติช่วยเพื่อนมนุษย์เราดีกว่านะครับ

จากเพื่อนสิทธิ์เก่าโรงเรียนพรหมานุสรค่ะ
แล้วก็เตรียมส่งมอบเพิ่มเติมนะคะ

ซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่ในระหว่างรอของเพื่อส่งมอบนะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

ถ้าเชื้อโรคยังไปยังไม่ไปไหน
ยังไม่ไป เราก็ยอมจบ ค่ะ
เราก็ไม่ยอมจบง่ายเช่นกันค่ะ